มาติดตามกันต่อกับรายการพิเศษน้อมถวายบังคมกับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณผู้ชมครับในวันนี้ทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ
มีการเปิดให้ผู้ประกอบการที่ผลิตเสื้อผ้านำเสื้อผ้าสีดำเข้าไปจำหน่ายได้ครับ
รวมทั้งมีการเปิดให้ประชาชนสามารถนำเสื้อผ้าสีไปย้อมเป็นเสื้อผ้าสีดำเพื่อใส่ไว้ทุกข์ได้ด้วยนะครับ
ติดตามจากคุณมาสดีกล่อมแก้วรายงานมาจากกระทรวงอุตสาหกรรมครับ
มีเอกชนและโรงงานผู้ผลิตนะคะนำเสื้อผ้าสีดำมาจำหน่ายที่กระทรวงอุตสาหกรรมมากกว่า หกสิบ บูธค่ะ
และเสื้อผ้าตัวที่สูงที่สุดนะคะมีราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท
โดยกระทรวงอุตสาหกรรมจะเน้นให้เสื้อผ้ามีเพียงพอกับความต้องการของประชาชนในช่วงนี้ค่ะ
นายสมชายหานหีรันประหลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่า
เนื่องจากเสื้อผ้าสีดำที่ขาดตลาดกระทรวงอุตสาหกรรมจึงตอบสนองความต้องการของประชาชน
ราคาเริ่มต้นที่ หกสิบห้า บาท ซึ่งจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้ในระดับหนึ่ง
พร้อมมีเจ้าหน้าที่จากสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอตั้งโต๊ะรับบริการย้อมผ้าเป็นสีดำฟรีค่ะ
จำกัดจำนวนสามตัวต่อหนึ่งคนเพื่อให้ทุกคนได้รับสิทธิ์อย่างทั่วถึง
หลายท่านอาจจะมีเสื้อผ้าอยู่แล้วเราก็เลยจัด เรื่องของการย้อมนะครับย้อมสีให้ฟรีนะครับในวันนี้
แล้วก็มีการสาธิตการย้อมเรียกว่าย้อมย้อมย้อมเย็นนะครับซึ่งจะไม่ใช้น้ำจำนวนไม่มากนะครับ

สำหรับประชาชนที่นำเสื้อผ้ามาย้อมในวันนี้ก็รู้สึกประทับใจค่ะ
กระทรวงอุตสาหกรรมจัดงานนี้ขึ้นเพราะสามารถลดภาระค่าใช้จ่ายได้
เนื่องจากเสื้อผ้าสีดำช่วงนี้ราคาสูงมาก อันนี้อันนี้ก็ดีนะคะเป็นการส่งเสริมก็คือเหมือนประมาณว่าบางคนเขาก็ไม่มีตังค์อะค่ะที่จะต้องซื้อใหม่บางคนก็มีเสื้อ
สีสันเยอะคือก็มีกิจกรรมอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันทำให้คนมารณรงค์แบบว่าทำพื้นบ้านมากขึ้นในการย้อมผ้าค่ะแล้วก็ช่วยในการประหยัดด้วยค่ะ สำหรับประชาชนที่จะนำผ้ามาย้อมนะคะควรเป็นผ้าคัตตอนหรือผ้าฝ้าย
เลี่ยงผ้าที่เป็นเส้นใยสังเคราะห์โดยเจ้าหน้า
ได้เลือกใช้สีในการย้อมคุณภาพดีค่ะ
รับบริการไม่จำนวนจำกัดไปจนถึงวันพรุ่งนี้ในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา
ส่วนระยะเวลาในการส่งคืนเป็นไปตามลำดับค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะโทรแจ้งแก่ประชาชนให้มารับที่กองบริการ
กระทรวงอุตสาหกรรมในประมาณสัปดาห์หน้า
สำหรับประชาชนท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
ก็สามารถนำผ้าไปย้อมเป็นสีดำได้ฟรีเช่นกันค่ะ
กล้วยน้ำไทยกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วรายงานจากกระทรวงอุตสาหกรรม